แล้วช่วงนี้นะคะออกพรรษาแบบนี้ที่จังหวัดสุราธานี
เขาก็มีการจัดงานประเพณีสุดยิ่งใหญ่
อย่างประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวชิงถ้วยพระราชทาน
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วย
และอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นไฮไลท์ของงานเป็นประจำทุกปีก็คือ
ประเพณีห่อข้าวต้มลูกโยนออกพรรษาของวัดท่าไซค่ะ

วันสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดชาวบ้านมาจากหลายอำเภอเลยค่ะ
พร้อมใจกันมาที่วัดท่าไซแห่งนี้
เพื่อมาร่วมกันห่อข้าวต้มลูกโยนด้วยความสมานสามัคคีสุดเลย
เพื่อที่จะได้นำข้าวต้มลูกโยนไปทำบุญตักบาทนั่นเอง
และก็นำไปแจกจ่ายแก่ประชาชนที่มาร่วมงานบุญชักพระทอดพระป่าของจังหวัดสุราธานีด้วย
สำหรับข้าวต้มนี้นะคะถือว่าเป็นขนมประจำงานประเพณีชักพระเลย
มีความเป็นมายาวนานมากค่ะจากพุทธตำนานตอนที่พุทธศาสนิกชนได้รับทราบกำหนดการเสด็จจะกลับจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ของพระพุทธเจ้า
มารอรับเสด็จอย่างเนื่องแน่นพร้อมกับเตรียมพัฒนาหารไปถวายด้วยนะคะ
แต่เนื่องจากว่าพุทธศาสนิกชนที่มารอรับเสด็จมีจำนวนมาก
จึงไม่สามารถเข้าไปถวายถึงพระพุทธองค์ได้ทั่วทุกคน
จำเป็นต้องเอาพระทหารห่อใบไม้แล้วก็ส่งต่อกันเข้าไปถวาย
ส่วนคนที่อยู่ไกลออกไปแบบมากเลยเนี่ยนะคะก็จะใช้วิธีการห่อพัฒนาหารด้วยใบไม้แล้วโยนเข้าใส่ในบาทลงไป

ปัจจุบันได้มีการนำเหตุการณ์นี้มาประยุกต์กับการทำขนมให้สอดคล้องกันก็เรียกว่าเป็นข้าวต้ม
แล้วก็นำไปห่อด้วยยอดใบกระเพาะพับเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบที่เห็นอยู่นี่นะคะคุณผู้ชม
หลังจากพับเสร็จแล้วก็จะนำไปนึ่งจนสุกค่ะ
บางแห่งเขาก็เรียกขนมต้มนี้ว่าข้าวต้มลูกโยน

แล้วก็มีคำพูดที่ว่ามาร่วมงานชักพระทอดผ้าป่าจังหวัดสุราธานีแล้ว
หากไม่ได้กินขนมต้มก็เหมือนกับว่าไม่ได้มาร่วมงานนะคะ
และในช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นะคะ
ได้มีการจัดพิธีฉลองถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วย
ซึ่งก็จะมีขบวนอันเชิญถ้วยไปที่สะพานนฤทธิ์
มีการจัดการแสดงแสงสีเสียงสุดยิ่งใหญ่อลังการตระการตามาก
จากนั้นนะคะช่วงค่ำคืนยามค่ำ
ประชาชนเขาก็จะออกมาชมพุ่มผ้าป่าทั่วเขตเทศบาลเลย
ที่มีมากถึง สองพัน พุ่ม
แล้วก็ประดับตกแต่งกันอย่างยิ่งใหญ่สวยงามแบบที่เห็นนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
เป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากนะปีนี้เขาบอกว่า
นี้จัดยิ่งใหญ่กว่าทุกปีที่ผ่านมาเลยนะคะ

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูบรรยากาศในวันนี้กันหน่อยนะครับ

เพื่อให้ประชาชนนั้นได้ร่วมทำบุญออกพรรษากันตลอดทั้งวัน
เรียกได้ว่าไปในงานนี้เมื่อช่วงเช้าไปทำบุญเนี่ยนะ
โอ้โหได้บุญกว่าร้อยวัด โอ้โฮ

นี่เป็นบรรยากาศสดที่จะให้ดูเลยนะว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ
นี่เลยเขากำลังทำนี่เลยครับ
เป็นขบวนแห่ชักลากรถพนมพระทางบกนะครับ
นี่โอ้โหบรรยากาศสองฝากฝั่งนี่ประชาชนมากันเพียบ
แล้วก็นี่แหละครับโอ้โหเหล่าบรรดานางฟ้านางสวรรค์
มาร่วมกันชักพระอันนี้เป็นชักพระบกตอนกลางวัน
เดี๋ยวตอนกลางคืนเขาจะชักพระน้ำด้วย
ใช่ครับเป็นพิธีชักลากเรือพนมพระทางน้ำ

เดี๋ยวจะมีภาพบรรยากาศให้ได้ติดตามกันในวันพรุ่งนี้
ส่วนที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้นะคุณผู้ชมนะ
นี่คือภาพสดของช่วงเช้าที่จังหวัดสุราธานี
ที่เขากำลังชักลากพระอยู่ในตอนนี้

นี่มาจากหลายวัดนี่ก็วัดโพหวายนะครับ
คือเขารวมกว่าร้อยวัดมาให้คุณผู้ชม
แล้วก็ให้ประชาชนได้ร่วมกันทำบุญกัน ค่ะ
วัดนะครับที่มากันในงานในวันนี้นะครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยก็ติดตามกันได้นะครับ

นำเสนอภาพบรรยากาศแล้วก็ความยิ่งใหญ่ของงานนี้
ที่จังหวัดสุราธานีให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วย

อย่างที่ผมบอกไปก็คือพิธีชักลากเรือพนมพระทางน้ำ
แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการแสดงแสงสีเสียง
ประกอบเรือพนมพระทางน้ำ
โหยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน

ก็ไปกันได้นะครับแล้วก็ที่บริเวณสะพานนฤทธิ์อำเภอเมืองจังหวัดสุราชธานีด้วย
ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นต้นเทียนจากจังหวัดอุบลราชธานี
เขามีการร่วมมือกันจัดงานก็คือเข้าพรรษาที่อุบลออกพรรษาที่สุราช
เป็นการร่วมมือกันสองภาคเลยอีสานกับทางใต้
สุดอีสานนะอุบลอะ ใช่แล้วต้นเทียนที่เห็นเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
เป็นต้นเทียนพรรษาประเภทติดพิมพ์จากคุ้มวัดพลแพนเป็นตัวแทนจากอุบล
อย่างที่บอกไปนะคะก็เดินทางข้ามจังหวัดมาร่วมงานนี้
ก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมของสองจังหวัดก็คือการเข้าพรรษาเที่ยวอุบล
แล้วออกพรรษาที่สุราชอย่างที่คุณใบตองบอก
เที่ยวกันให้ยาวไปเลยเพราะว่าเขาจะจัดงานนี้นะ
ไปจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมก็คือวันจันทร์หน้า

ใครที่มีเวลาว่างนะอย่าลืมไปร่วมงานออกพรรษาที่จังหวัดสุราษฎร์
ดีจัดอย่างยิ่งใหญ่อลังการมากในปีนี้นะคะ
ใช่ค่ะซึ่งรถพนมพระทั้งหมดเนี่ยนะ
ก็จะเป็นการประกวดตกแต่งประดับให้สวยงาม
ชิงถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วย เนี่ย ค่ะ

ใครที่ไม่มีโอกาสได้ไปชมจริงก็ดูผ่านทางตลอดข่าวก็ได้